ปลัดคะวันพุธที่เตรียมจะประชุมกันกับผู้ประกอบการ
คาดว่าข้อมูลจะชี้แจงแล้วต่างอะไรจากที่ทางพีต้าเขาทำสื่อออกมาคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าเรื่องที่เราจะต้องคุยกัน
ก็คือว่าเป็นเรื่องที่เราจะต้องทำความเข้าใจ
กับผู้ประกอบการแล้วก็ผู้บริโภคในต่างประเทศเนี่ย

ผมคิดว่าอันนั้นก็คือกรอบงานของกระทรวงพาณิชย์นะครั
ซึ่งท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ย
ท่านก็ สั่งให้ประชุมทันทีเลยที่เปิดขึ้นมา
ก็จะเชิญผู้ประกอบการแล้วก็เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาด้วยทั้งหมด
นะครับคือคือกรอบของกระทรวงพาณิชย์เนี่ยค่ะ
คือเนื่องจากเรื่องนี้อาจจะมีผลกระทบต่อการส่งออกสินค้าของเราในตลาดอังกฤษ
นะเพราะฉะนั้นภารกิจหลักก็คือเราต้องทำความเข้าใจกับเขาในเรื่องนี้ให้ชัดเจน
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์อย่างที่เขาคิด
นะครับแล้วก็ จริงมันก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่จะดูแลในเรื่องกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
ถ้าหากว่ามีการทรมานสัตว์จริงๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็คงจะต้องมีการตรวจสอบต่อไป
ว่าภาพที่ปรากฏตามคลิปของเขาหรือว่าข้อกล่าวหาของเขาเนี่ยมันมันมีมันมีความเป็นมาอย่างไร
มันมาทางไหนไปทางไหนครับ ค่ะปลัดคะทาง ค่ะท่าน
หลัดคะทางกระทรวงพาณิชย์พอมีตัวเลขไหมคะว่าเอาเฉพาะในส่วนของมะพร้าวที่ใช้เพื่อการอุตสาหกรรมเนี่ย
สักกี่เปอร์เซ็นต์ที่มาจากการใช้ลิงเก็บคะอืมไม่ไม่
ไม่มีชัดเจนขนาดนั้นนะครับแต่ว่า เท่าที่ทราบก็คือว่าในปัจจุบันเนี่ย
พวกอุตสาหกรรมเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะไม่มีแล้ว
ประเทศก็มากนะครับในส่วนนั้น แล้วแล้วก็ในในในส่วนของเราเราก็มีส่วนหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย อ๋อ
ปริมาณมะพร้าวมัน บ้านเราบางทีก็อาจจะไม่เพียงพอ

นะครับเพราะฉะนั้นก็มีส่วนหนึ่งที่นำเข้ามาจากต่างประเทศด้วย

คือจากทั้งที่เป็นข่าวแล้วก็ที่สัมภาษณ์เกษตรกรเมื่อสักครู่นี้
บอกว่าจริงแล้วมันมีข่าวลักษณะนี้มาเป็นระลอกอยู่แล้ว
รอบนี้น่าจะเป็นรอบที่ใหญ่ที่สุดถูกไหมคะ
ครับก็ก็อาจจะเห็นเป็นกระแสค่อนข้างแรงนะครับ
ประหลัดคะวันวันพุธพอประชุมกันเสร็จแล้ว

ว่าจะใช้แนวทางไหนในการชี้แจงนะคะ
ครับท่านรองนายกท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ย

เพราะฉะนั้นหลังจากนั้นท่านก็คงจะจะแถลงข่าวว่า

แต่ว่าณเวลานี้นะครับ

แต่ว่าที่ทางฝรั่งเขาไม่หยุดนะครับ

ก็คือว่าเขาก็ประสานกับพวกผู้นำเข้า

เพื่อ ชี้แจงว่า

แล้วก็ จริงๆเนี่ยตลาดใหญ่อืม

มันอยู่ที่พวกร้านอาหาร

จะอยู่ขายตามร้านอาหาร

ก็คงอาจจะมีผลกระทบบ้าง

แต่ว่าอาจจะยังยังไม่รุนแรงนักแต่เพียงแต่ว่า

เพราะฉะนั้นวันนี้ทูตพาณิชย์ของเราที่อังกฤษ

ก็จะเข้าพบทุกรายเลยที่เป็นรายใหญ่ๆ
นะครับก็เพื่อจะชี้แจงทำความเข้าใจ

ค่ะประหลัดคะเดี๋ยวเราตามเรื่องนี้ต่อหลังจาก
ประชุมกันวันพุธอีกครั้งหนึ่งนะคะยังไงขอบคุณประหลัดนะคะ
ได้ครับได้ครับครับขอบคุณ มากครับ สวัสดีค่ะ

คุณผู้ชมคะเดี๋ยววันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ

ต้องเป็นโฟนอินแทนเพราะเป็นวันหยุดยาวนะคะ
วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะพรุ่งนี้พบกัน